เพิ่งเมื่อกี้เพิ่งพูดกันในห้องแต่งตัวว่าสรุปแล้ว
นักร้องที่เราต้องการเนี่ยเขามาไม่ได้ว่าทำยังไงดี

จะขึ้นเองแล้ว ร้องเองไปเลย ร้องเองไปเลย

ขอร้องไป จบแล้ว งานไม่ต้อง จบเลย

เออ มันต้องเป็นเพลงประมาณไหนครับ
แบบว่า after party โอ้โหก็ก็มี

ความซึ้งความอะไรเราเก็บไว้ที่

ไปชวนเพื่อนๆทุกๆคนที่เรามีมา เออนะ เออ ใช่
พูดถึงพูดถึงการเตรียมงานที่อิตาลีหน่อย
หรือยัง หาย panic หาย panic ยัง

แล้วค่ะ ยังเหลืออะไร ยังเหลืออะไรอีกสิบ

เปลี่ยนเรื่อยๆบอกว่าราคาขึ้นเรื่อยๆ

บ้านเราคือหาดอกไม้ได้ทุก ตลอดเวลาเขาก็อยาก
เขาก็อยากได้ดอกไม้ที่ไม่มีในฤดูนั้น
เพราะฉะนั้นดอกไม้ที่แบบเลือกมันน้อยมาก
ก อันนี้ส่วนใหญ่พี่คิมจะเป็นออกไอเดียไหมครับ พี่หมาก สนับสนุนหรือว่ายังไงครับออกไอ เดียเรื่อง
ถ้าเป็นเรื่อง detail อย่างเงี้ยเราส่วนใหญ่จะเป็นคนออกไอเดีย แต่ก็จะ ถามเขาบ้างค่ะ ใช่ใช่

อย่างที่เขาบอกก็คือผมก็อาจจะไม่ต้องทำอะไรเลยด้วยซ้ำ
เขาก็แบบควบคุมงบให้ด้วย

คิมคิดไปก็คิดตังค์ไปด้วยถูกปะ ใช่ ใช่
แต่เราก็จะแบบไม่ได้แบบหงุดหงิดอะ
ถ้ามันถ้ามันเกินงบเมื่อไหร่เราก็จะแบบต้องตัดอะไรบางอย่างออกอะไรอย่างเงี้ย
ใครต้องปาดเหงื่อมากกว่ากันคะระหว่างคนคิดกับคนจ่าย

ครับผม เออ แล้วจริงๆมีการเสนอไปแล้วงบมีผ่านไหมหรือว่ามีการแบบว่าเบรกหรือว่า มีเบรกกันไหม เขาก็

แต่ว่าไม่รู้อะพอเขาบอกว่าเฮ้ยเอาสิอะไรอย่างเงี้ย

ไม่เอาเราก็เราก็ตัดออกคือ
คือแค่ไปแต่งที่เนี่ยมันก็มันก็เกินฝันแล้วอะ
เราก็รู้สึกว่าแบบสถานที่ก็สวยแล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้อง decorate อะไรมาก
แค่แบบอยู่กับค่ะ
แค่แบบอยู่กับคนที่เรารักอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
เราก็แค่คิดว่าแบบเออวันนี้เป็นวันที่เราจะได้แต่งงานกับคนที่เรารัก

ระหว่างระหว่างเตรียมงานไปภาพมันชัดขึ้นไหมพี่คิมแบบว่า

ตอนนี้ก็ภาพเริ่มชัดขึ้นไปอีก เพราะว่ามันเหลืออีกแค่เดือนกว่าเองค่ะ
ทำไมอะทำไมอะ ความตื่นเต้นมันเริ่มมาหรือยัง ตื่นเต้น

เต้นได้แล้วมันก็เออ

เห็นมาบอกว่าเรามีไปเข้าคอร์สเจ้าสาวแล้ว
ก็มีบ้างนิดนึงค่ะ ก็มีดูแลผิวอะไรอย่างเงี้ย
พี่หมากก็ไปด้วย เขาบอกว่าแค่ขับรถไปส่ง เออเขาบอกขับรถไปส่ง เอ้า ก็ไปแวะๆ
บ้างก็แวะๆ บ้าง แบบ มีอะไรดีเหรออะไร ทำบ้างดีทำบ้างดี เออเออ เขาทำอะไรกันเหรอ จริงๆตอนวันนี้เรายังเริ่มหาย panic ยังหรือ
มันก็จะมีตื่นกลางดึกบ้างค่ะเป็นบางวัน
เอ่อเสาร์อาทิตย์เป็นวันที่เราจะได้พักผ่อนค่ะ

แล้วแบบเหมือนแบบทุกวันนี้คือแบบ

เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆให้ต้องคิดตลอดเลย

เป็นอย่างนั้นนะคะ ตอนนี้สิ่งที่แบบกลัวกลัวแบบ

ไม่มีแล้วเนาะ คือมันเหมือน มีคนมีคนช่วยเรา ไม่มีบอกแล้วก็ บอกแล้วไม่มี

มันจะมันจะ มันจะแบบ เออ พี่หมากพร้อมมาก ก็
เราจัดวันเดียวกัน แต่ว่าคนละ ที่อะค่ะ เออ ใช่

เราไม่รู้สถานที่เราไม่รู้ว่าเพื่อนๆจัดอะไรให้เรา
เพื่อนๆเตรียมให้ เซอร์ลุ้นไหมว่าเพื่อนๆจะเซอร์ไพรส์อะไรไว้ให้ เรา ใช่ค่ะ จะจัด อะไรมา

แต่ละคน ก็คือตัวตึงทั้งคู่ ตัวตึง เออ เบาเบา ได้ปรามเขาไว้ก่อนไหมคะ เขาไม่

ของคิมก็มี list แบบ list ย่าบอ กว่าอะไร
ไม่อันนี้ไม่อันนั้นอะไรอย่างเงี้ยนิดนึง

แต่ว่าอีกคนโป๊ะแล้วอะถามเราตรง
เราก็แบบไม่ต้องถามเมื่อกี้เพื่อนเพิ่งถามมาเลยจ้ะว่าชอบเค้กไหน

ว่านางคิดไว้อยู่แล้ว ถามถึงเรือนหอเป็นยังไงบ้างตอนนี้ไม่เห็นไปหนูภาพอัปเดตตอนนี้คื
ทุกอย่างจะเริ่มสมบูรณ์แบบอย่างหรือยังเป็นโครงขาวๆอยู่ เอ้ย

แต่จริงๆมันก็เดินหน้าไปเรื่อยๆ

แต่ตอนนี้บ้านยังไม่มีไฟฟ้าเลยนะคะ
มีกิจกรรมเล็กน้อยที่เราจะทำที่บ้าน

ก็ นั่นแหละอย่างที่บอกก็คือไฟฟ้า
สำคัญมากๆเลยที่เราเป็นห่วงทุกวันนี้

Test เอ่อเครื่องใช้ ไฟฟ้าอะไรไม่ได้เลย อะไร ไม่ได้ เลย

นะ มีคิวปล่อยไฟเมื่อไหร่
ก็คือตอนนี้มันอยู่ในระบบกระบวนการ

เป็นแบบที่เรา ต้องการเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกอย่างร้อย
คือแบบงานทุกคนเป๊ะมาก

ก็มีความคืบหน้าตลอด
เป็นสิ่งที่เราเราเส้นแรกที่เราวาดไว้มันก็คือเป็นแบบนั้น

ใช่ไปให้กำลังใจเขาอย่างแล้วอย่างในบ้านนี่เตรียมห้องไว้ให้ลูกๆไว้อนาคตด้วยไหมคะเตรียมไว้กี่ห้องยังไงบ้าง
มีห้องเดียวค่ะ เอา เตรียม

ก่อน แล้วถ้ามาสองอะ ใช่
สมมุติแบบเซอร์ไพรส์มาอะไรอย่างเงี้ย

ก็มีก็มีแต่ว่าเราก็ตั้งใจไว้

ถูกใจไหม ไม่ทัน ตู้เสื้อผ้ายังไงนะคะ ยังไงนะคะ ตู้เสื้อผ้าต้อง หนึ่ง
ห้องแต่งตัวเป็นตัว U ของเขาหมดเลยของผมเป็นตัวติ่งนึงอะติ่งแบบอ่าโอ้
ก้อนก้อน ก้อน กลาง ของพี่หมาก เออ แค่แบบติ่งนึงอะ อืมนั่นแหละครับ

รู้เลยว่าใครเป็นเจ้าของบ้าน
แล้วงบร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมฮะหรือว่าเกินร้อยไปหน่อยงบสร้างบ้าน อืม เกินมา

นิด นึง ใช่ค่ะ เกินไม่เยอะถือว่าเป็นอะไรที่รับได้เนาะ เออ ไม่ได้ อ่า

ประมาณเท่าไหร่คะ ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบ ห้าร้อยห้าสิบอะไรอย่าง เงี้ย เออ โอ้

พูดหน้านิ่งมากเลยใหม่ตกใจ เออ

เอาเวอร์เวอร์ เอาเดี๋ยวเขาไปพาดหัวจริงนะเธอ เอาละ

นั้น ไม่ขนาดนั้น เราเชื่อมั่นใน ห้าร้อยล้าน

จริง ๆ นะบางอย่างอะมันไม่ต้องดูแพง

เพราะว่าเราเพราะว่าต่างคนต่างมีบ้านของตัวเองมาก่อนแล้ว

เราก็เคยทำบ้านกี่หลังแล้วก็ไม่รู้
รู้ว่า เนี้ย ไทม์ไลน์ของมันมันจะพังเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นมันรู้ละ

ชอบตัวเลขไม่ใช่เหรอ ไม่

กับการแบบดูแลเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ย
พี่หมาเขาบอกว่าเขาจะเป็นคนจ่ายตลาด

เราก็งงนะ เรา รอกิน คิดไม่ออกคิด รอ

มากๆเลย เขาจะลงไปล้างสระเอง
ใช่ผมจะไปตักใบไม้จะงม
เป็น พยานด้วยนะคะ งมใบไม้

มันต้องสวยงาม ต้องสวยงามเขาก็บอกว่าเอา

ก็มีบ้างนะคะแบบมันก็จะแบบอุ้ยมันเริ่มเป็นจริงแล้ว มันเริ่มเป็นชิ้นเป็นอันเพราะว่า
บ้านหลังเนี้ยเราสร้างตั้งแต่แบบเป็นป่ารกเลยอะ ใช่ เราสร้างจากศูนย์เลยค่ะ โอ้ นั่นแหละ ใช่
พอมันขึ้นมาแบบนี้มันแบบมันชื่นใจมาก
เห็นคนสวนละนี่ ทำไมรับหลายหน้าที่จัง เลยอะ เดินปุ๊บ เห็นนะ หน้า จัง เห็น

ครอบครัวก็เป็นคนสวนก็ได้

เจ้าของบ้าน
แล้วคิมก็นั่งอ่านหนังสืออยู่ริมสระ พัก

ทุกคนก็เชียร์เรามาตั้งแต่

พี่ๆสื่อด้วยที่แบบว่าครับ
อยู่แล้วก็แบบอยู่กับเรามาตั้ง
นานแล้วใช่ตั้งแต่จีบกันเลย ใช่ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้เรามาตลอด แล้วก็ support เรา มาตลอดเลย ใช่ขอบคุณ มาก
ค่ะ แล้วก็รู้สึก happy มาก แล้ว ก็ตอนนี้ก็ใกล้ถึงวันมาก ๆ แล้วยังไง เดี๋ยวเราจะมาบอกพี่ๆอีกทีนึงนะคะ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆ ใช่
ค่ะ เอาปิดท้ายเมื่อกี้ที่บอกบนเวทีต่อสืบเนื่องจากบนเวทีบอกว่าพูดกันทุกคืนพูดกันตลอดพูดว่าอะไร ที่พูดที่พูดกันบน เวทีทุกคืน ก็ เอาก็ก่อนนอน

หนึ่งอย่างก็คืออ่านหนังสือ อ่านหนัง

Good night ครับ Good night ครับ Good night ครับ แล้วก็นั่นแหละครับ พอแล้ ว
เออคิมยังไงคืนลูกยังไงคืนคะ ขอคืนไหมคะยังไงคิดไหมขอคืนไหม

ตัดไปแล้ว
เออ โอเค จ้า เออโอเค โอ เคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ